เปิดโลกสวยของเจ้าแม่ขายตรงหมื่นล้าน แพทย์หญิงนลินีไพบูลย์กับหลักการบริหารงานและคนด้วยความสุขที่ยั่งยืน
องค์กรของกิฟฟารีนต้องเรียกว่าตอนนี้โตมาก โตมากในแง่ของจำนวนคน
เพราะฉะนั้นความยากก็จะมากขึ้นตามขนาดองค์กรที่โตขึ้น
คนที่เข้ามาก็จะมีความหลากหลาย มีความคาดหวังที่ต่างกัน
ในแง่ของผู้บริหารจัดการก็ต้องพยายาม balance ให้อยู่ในกรอบที่
อยู่ร่วมกันได้โดยสันติและอย่างมีความสุข
ถอดสูตรไทยรัฐนิวส์โชว์วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์นี้